สำหรับนางเอกสาวหน้าหวานอย่างแอปทักษะออน
ที่ได้ออกมาเปิดเผยถึงพัฒนาการของน้องปีใหม่
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าตอนนี้น้องปีใหม่เนี่ย
เป็นที่รักของทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะ

เพราะว่าคอยสร้างความสุขคอยสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ

ที่สำคัญคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดี
ตอนนี้นะคะคุณแอฟแล้วก็คุณสงกราน
เขากำลังมีโครงการปั๊มทายาทลูกคนที่สองแล้วด้วยค่ะ

กำเนิดทายาทตัวน้อยน้องปีใหม่
โดยคุณแม่คนสวยอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวคนเก่ง
ว่าแม้จะเริ่มสนตามประสาเด็ก
ส่วนงานในวงการก็มีคนเข้ามาติดต่อทาบทามอยู่ไม่ได้ขาด
แต่เจ้าตัวต้องรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมกว่านี้
เพราะยังอยากทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลลูกสาวตัวน้อย
พร้อมกับเผยว่าเตรียมวางแผนปั๊มทายาทคนที่สอง
ซึ่งตอนนี้ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ
และยังไม่ขอพึ่งเทคนิคทางการแพทย์ค่ะ

ที่จะเรียนแบบผู้ใหญ่หรืออะไรแบบนี้
คืออันนี้อันนี้เกินพ่อแม่มากเลย

แววเหรอเล่นต้องเล่นละครเวทีนะแบบเนี้ย

คือทุกวันนี้ก็แค่ดูตามความเหมาะสมเฉย
ยๆค่ะ งานเริ่มมีภาพมาบ้างยังครับ
ก็มีคุยค่ะก็มีคุย

เริ่มแล้วหรือยัง ก็
ก็บ้างค่ะ
อันนี้ก็คือธรรมชาติค่ะแล้วแต่เขาละกันค่ะ